มองที่พักอนาคตใหม่
เพราะว่าตั้งแต่สิบโมงเช้าที่ผ่านมา

เขาบอกว่าวันนี้จะมีความเคลื่อนไหว

อาจารย์ปียบุตรจะแถลงเรื่องราวเกี่ยวกับความผิดพลาด
ในการทำหน้าที่ของกรกตตั้งเวที
เช้าส่วนบ่ายโมงตรงนี้นะครับหัวหน้าพักอนาคตใหม่นายธนทรจะไปที่กรกต.
เออจะเอาหลักฐานเข้าไปชี้แจงกรณีของการโอนหุ้นสื่อ
เพราะเมื่อวานมีการโพสต์ออกมาในโลกส่วนตัว
ของคุณธนทรแล้วนะแล้วก็โพสต์อยู่ในพักนะครับ
บอกว่าหลักฐานต่างไม่ว่าจะเป็นใบสั่ง
ขณะที่ขับรถอยู่ที่สุรินทร์อยู่ที่บุรีรำ
ขณะที่อยู่ปฐุมธานีกลับเข้ามากรุงเทพวันที่ แปด มกราคม
จะเอาไปยื่นให้กับกรกตนะฮะสองประเด็นนี้สำคัญนะครับ
ในเรื่องของการเมืองดังนั้นติดตามเรื่องของอาจารย์ปียบุตรก่อน
ที่มีการแถลงประเด็นการทำงานที่ผิดพลาดของกรกตหลายประเด็นนะครับ
ประเด็นแรกที่นายปียบุตรแสงกระหนกกุ
เลขาธิการพักอนาคตใหม่แถลงออกมา
ก็คือกรณีที่กรกตไม่เปิดเผยคะแนนดิบรายหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด
ตามที่ผู้สมัครของพักร้องขอ
เพราะบางคนที่ได้สามารถตรวจสอบบางคน
ได้ตรวจสอบพบความผิดปกติในการนับคะแนน
มีการนับคะแนนใหม่กันสำหรับเขตหนึ่ง

และทางพักอนาคตใหม่บอกว่า
มีการเปลี่ยนแปลงไปมาระหว่างผลคะแนนห้ารอบ

เดี๋ยวอนาคตใหม่ชนะบ้าง
เดี๋ยวประชาธิปัตย์ชนะบ้าง
กี่คะแนนบ้างร้อยกว่าคะแนนสี่คะแนนบ้าง
คะแนนบ้างจนท้ายที่สุดก็ออกมา
ทางเลขากรกตบอกว่าทางประชาธิปัตย์
ชนะอนาคตใหม่ไปสี่คะแนน
เรื่องนี้ทางอนาคตใหม่ก็จึงเรียกร้อง
ให้มีการตรวจสอบใหม่เกือบทั้งหมด
และขอให้เปิดเผยคะแนนดิบรายหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด
ทางพักเรียกร้องให้กรกตมีคำสั่งลงไปยังทุกหน่วยเลือกตั้ง
เปิดเผยคะแนนดิบรายหน่วยออกมา

เพื่อทำให้เห็นว่ามีความสุจริตเที่ยงธรรม

เรื่องกระบวนการพิจารณาของกรกต.
เรื่องของการถือครองหุ้นสื่อของนายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ที่บอกว่าไม่เคยเปิดโอกาสให้นายธนทร
ได้เข้าไปชี้แจงต่อกรกต.
ก็ได้ส่งหนังสือให้มารดาของนายธนทร
เข้าชี้แจงต่อกรกตเวลาสิบนาฬิกา
แต่หนังสือเชิญมาถึงในวันดังกล่าวเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที
นี่คือความผิดปกติในกระบวนการตรวจสอบ
ทำให้นำไปสู่ขั้นตอนการแจ้งข้อกล่าวหาที่นายธนทร
จะเข้าชี้แจงในช่วงบ่ายวันนี้

หากเทียบกับกรณีจัดโต๊ะจีนของพรรคพลังประชารัฐ
ทีนี้จึงขอให้กรกตระมัดระวังความผิด

อย่ากันแกล้งทางการเมืองในฐานะที่เป็นองค์กรอิสระ
ควรจะทำหน้าที่อย่างโปร่งใส
อกจากนี้พักอนาคตใหม่จะขอใช้สิทธิ์
ดำเนินคดีต่อกรกตในทุกช่องทางของกฎหมาย
หากกรกตใช้สูตรคำนวณสอสอบัญชีบรายชื่อ
ที่จะทำให้มี ยี่สิบเจ็ด พักได้รับการจัดสรร
ซึ่งไม่ตรงตามรัฐธรรมนูลกำหนด
และจะทำให้พักอนาคตใหม่เป็นผู้เสียหายโดยตรง
เพราะสูตรนี้จะทำให้สัดส่วนสอสอของพัก
ในสัดส่วนของสสบัญชีรายชื่อหายไปถึง เจ็ดถึงแปด คน
อนาคตใหม่ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวออกมาเยอะเมื่อวาน

จัดการเลือกตั้งสสเขตหนึ่งนครปฐมใหม่ทั้งหมดซะเลย
เพื่อให้ได้มาซึ่งผลการเลือกตั้งที่โปร่งใส
แล้วก็ต้องจับจ้องมองไปบ่ายโมงตรงวันนี้แหละ
ที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจจะไปที่กรกตนั่นเอง
เอาหลักฐานไปใบสั่งสักสามใบนะ
มีเห็นโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียกันเยอะเหมือนกัน
ก็เรื่องของกรณีที่ขับรถอยู่ที่สุรินทร์วันที่เจ็ดมกราคม

วันที่ แปด มกราคมก็ขับรถอยู่ที่บุรีรำ
แล้วก็วันที่แปดในช่วงบ่ายสองกว่า
ก็เดินทางมาถึงปฐุมธานีแล้วก็ได้ใบสั่งตรงนั้นด้วย
เขาก็ยืนยันว่าเป็นการมุ่งหน้าเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีประเด็นไง
คือคนก็ไปจับผิดกันว่าเรื่องความเร็ว
ว่ามันจะต้องเดินทางใช้เวลาห้าชั่วโมงกว่า
แต่กรณีนี้เนี่ยคือเบื้องต้นคุณธนทรก็มีการโพสต์
แต่คนก็ดูนะรถเขาขับเร็วนะ
โมงสี่สิบเอ็ดนาทียังอยู่บุรีรำ
บ่ายสองสี่สิบห้ามาถึงปฐุมธานีแล้ว